สูตรมาจากคุณยายนะคะ คุณยายเป็นคนฮานอยนะคะ พ่อเนี่ยนะคะ
ที่นี่เนี่ยนอกเหนือจากร้านอาหารแล้วเนี่ยยังเป็นเป็นศูนย์กลาง
เป็นศูนย์กลางของคนเนปาล คนเนปาล นาฬิกาบอกเวลาเที่ยงตรงแบบนี้ก็ถึงคราวที่เล่าเส้น
เจ้าของฉายาผัดไทยตะหลิวสั้น
และเมนูทุกป่าก๋วยเตี๋ยวทิเบตจากร้านฮิมาลายา
รับรองความอร่อยครบรสกันอย่างแน่นอนค่ะ
ว่าแต่ว่าเมื่อสักครู่นี้นะคะเห็นหลังแวบๆเหมือนจะเป็นนักเล่าเส้นสุดหล่อของเรา
สงสัยคุณน็อตเขาพร้อมจะพาคุณผู้ชมออกเดินทางกันแล้วล่ะค่ะ
เอาเป็นว่าตอนนี้ไปลุยกันเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเที่ยงตรงวันที่แบบนี้นะครับ
พบกับผมวาริสเฟิ่งอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์
รายการที่พาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไป
ของเมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทยครับ
อย่างที่คุณผู้ชมได้ดูตัวอย่างตอนต้นรายการนะครับ
วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวของเมนูเส้นจากประเทศเวียดนาม
ประเทศไทยแล้วก็ประเทศเนปาน
แน่นอนว่าจะได้ความรู้มากมายรวมถึงความอร่อยด้วยครับ
เพราะอย่างนั้นผมว่าอย่ารอช้าเราไปกันเลยดีกว่าครับ

เรอไมอันนี่แปลว่าอะไรครับ
แปลว่าดอกไม้สีเหลืองนะคะ เป็นดอกไม้ประจำชาติเวียดนามค่ะ

เปิดมายาวนานหรือยังครับกับร้านเลอไมอัน
เปิดมาเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ
สาขาแรกอยู่ที่ไหน อยู่ที่เซ็นทรัลชิดลม
มนะคะ เซ็นทรัลชิดลมเหรอครับขายเป็นยังไงครับที่นั่นตอนนั้น ตอนแรกจะเป็นฟาสต์ฟู้ดนะคะ ไปไปมาๆตอนนี้ก็เหลือเป็น shelf ที่สั่งกลับบ้าน take home ใช่ค่ะ เฉพาะกลับบ้านอย่างเดียว เมนูขายดีของเซ็นทรัลชิดลมคืออะไรครับ
ก็จะเป็นปอเปี๊ยะสดกุ้งค่ะแหนมเนือง
แล้วก็จะเป็นข้าวเกรียบปากหม้อค่ะ
มาเปิดร้านแห่งนี้นี่กี่เดือนกี่ปีแล้วครับ

ประมาณสิบสามปีค่ะ สิบสาม
ปีแล้วก็จะมีเมนูที่เป็นอาหารเวียดนามแท้เลย

แน่นอนเมนูที่วันนี้เราจะมาสืบสาวราวเส้นกันก็จะเป็น

อยู่ตั้งแต่รุ่นบุกเบิก ยี่สิบ ปีค่ะคุณน็อต

ซึ่งเป็นคุณยายแท้ของพี่ตุ๊กตา

ซึ่งคุณยายก็ได้ถ่ายทอดสูตรการทำอาหารสไตล์ฮานอย

ตุ๊กตาก็ลงมือทำอาหารเองทุกอย่างเลย

ก็ไม่เปลี่ยนไปตามการเวลาแน่นอนค่ะ
เพราะฉะนั้นอาหารเวียดนามของที่ร้านแห่งนี้
ก็จะเป็นอาหารแบบฮานอย

มันแตกต่างจากอาหารในภูมิภาคอื่นของเวียดนามยังไงครับ
ฮานอยนี่จะเป็นอาหารที่รสจืดนะคะ
เพราะว่าได้รับอิทธิพลมาจากประเทศจีน

ก็เลยมาดัดแปลงรสชาติให้ถูกปากกับคนไทย อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอบุกเข้าไปในครัวแล้วกัน
ไปดูว่าเฝอแบบเวียดนามแบบฮานอยเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
เมนูเส้นน้ำใสจากประเทศเวียดนามนี้นะคะ
มีเรื่องราวความเป็นมาที่น่าสนใจมากเลยทีเดียว
มีข้อสันนิษฐานว่าเฟอนั้นเกิดขึ้นครั้งแรกที่เวียดนามตอนเหนือ
ในช่วงที่เวียดนามยังอยู่ภายใต้อาณานิคมของฝรั่งเศส
โดยเหล่าทหารนะคะเขาก็ได้นำเอาเมนูป๊อตตูฟู
หรือหม้อไฟเนื้อแบบฝรั่งเศสเข้ามา
ประกอบกับชาวจีนบางส่วนได้อพยพเข้ามายังเวียดนามด้วย

เป็นการประยุกต์ระหว่างหม้อไฟเนื้อของฝรั่งเศส

และผสมผสานกับวิถีชีวิตของชาวเวียดนามเหนือในสมัยนั้น

และใส่เนื้อสัตว์ที่หาได้ง่ายในท้องถิ่น
จนได้เป็นเมนูเฝอก๋วยเตี๋ยวน้ำใสที่มีให้เลือกทานทั้งเฝอเนื้อเฝอไก่เฝอหมู
หอมกลิ่นสมุนไพรอย่างที่เรารู้จักกันดีในทุกวันนี้นั่นเองค่ะ
มาดูว่าในส่วนผสมของน้ำซุปนี่มีอะไรบ้างครับตัวไหนเป็นน้ำซุปเอ่ยตัวนี้ใช่ไหม
ซุปครับผมเครื่องก็จะมีขิงนะคะคุณน็อตมีหอมใหญ่
พริกไทยนะคะเราพริกไทยดำพริกไทยดำเราเอามาบดมาตำนะคะครับผม
กระเทียมค่ะแล้วก็เกลือค่ะ

เพราะว่าของเราเนี่ยลูกค้าที่เป็นอิสลามก็ทานได้

ไก่นี่ใช้ไก่ส่วนไหนครับ
แล้วก็ไปต้มก่อนแล้วก็เอามาฉีกเป็นชิ้นอย่างนี้ค่ะ

ปรุงรสนิดหน่อยปรุงรสนิดหน่อยค่ะ
อันนี้ก็คือเส้นค่ะเส้นเวียดนามแท้แท้
ปกติเราเห็นเฝอจะเป็นเส้นกลมนะ

ถ้าเฝอแท้จะแบนแต่บางบางยี่ห้อก็จะเส้นใหญ่กว่านี้นิดนึงนะคะคุณน็อต
เส้นเฝอแท้มีหน้าตาแบบที่พี่แต๋วแนะนำนี่แหละค่ะ

ทำให้ได้เส้นที่มีสีขาวน่าทานแบบนี้
และหากไปหาทานเฝอถึงเวียดนามแล้วก็
ก็จะมีเส้นเฝออีกรูปแบบหนึ่งซึ่งเป็นแบบเส้นสด
เวลาทานก็จะได้กลิ่นหอมของตัวเส้น
และได้สัมผัสความเหนียวนุ่มยิ่งขึ้นไปอีกนั่นเองค่ะ
พูดถึงเฝอเนี่ยมันมีกี่ประเภทในประเทศเวียดนาม
ในเวียดนามในฮานอยหรือทั่วไปเนี่ย
จะชอบนิยมทานเนื้อนะคะเปิดเนื้อ
ก็จะมีเหมือนบ้านเรามีไก่มีหมูเหมือนกันนะคะ
แต่ที่ร้านเลอไมอันเนี่ยของเราจะไม่ได้ขายเนื้อค่ะ
ที่นี่ก็จะมีเป็นเฝอไก่เฝอปลาเฝอหมูยอนะคะเฝอหมูค่ะ ครับ

ความพิเศษของผักที่ร้านเลอเมอันคืออะไรครับ
ผักของเราจะปลูกจากสวนเราเองค่ะ

อยู่ที่ระแหงนะคะลาดหลุมแก้วค่ะ
หลุมแก้วนะฮะ ปลูกผักสวนครัวแบบนี้ที่สวนของเราเอง ลาดหลุมแก้ว

ผักแพรว สะระแหน่ ผักแพรว
ค่ะแล้วก็ผักชีฝรั่ง

เฟอเวียดนามนั้นนะคะจะมีเอกลักษณ์อยู่ที่น้ำซุปใสหอมหวาน
และใช้เส้นเฝอที่เหนียวนุ่มไม่อืด
แล้วอีกหนึ่งเอกลักษณ์ก็คือการใส่ผักลงไปเนี่ยแหละค่ะ
เพราะชาวเวียดนามจะนิยมใส่ผักมากมายหลายชนิด

เมนูเฝอจึงเป็นทางเลือกที่เหมาะกับคนรักสุขภาพมากเลยทีเดียวค่ะ
เอาละครับตอนนี้เฝอเวียดนามแท้ๆก็อยู่ตรงหน้าผมแล้วนะครับ ได้กลิ่นหอมมาก ค่ะ
ของน้ำซุปแล้วก็ตัวผักเนี่ยชิมน้ำซุปก่อนดีกว่านะ ว่าน้ำซุปรสชาติเป็นยังไงเอาแบบยังไม่ผสมอะไรเลย ก็จะออกแบบว่า
เท่านั้นเองจากเกลือนะครับผมแล้วก็จะแบบแบบว่ารสชาติเบา เวลา เวลาทานเฝอให้ถูกต้องนี่ต้องทานยังไงครับแบบถูกต้องแบบเวียดนามแท้ๆ เบาๆค่ะเบาๆจะเน้น เบา
ถ้าเป็นสูตรฮานอยอะนะคะ จะทานกับซอสพริกเลยค่ะคุณน็อต
ซอสพริกนี่คือซอสพริก ซอสพริกอะไรอะ ซอสพริกค่ะ
มามาจากเวียดนามเหมือนกัน อ๋อเป็นซอสพริกจากเวียดนาม
ใช่ค่ะก็ใส่ไปในนี้ใช่ค่ะแล้วถ้าเกิดไม่ใช่สูตรฮานอยล่ะ
เป็นเวียดนามทั่วไปก็จะมีซอสกะปินะคะ แล้วก็จะมีพริก ครับผม
พริกน้ำส้ม พริกป่นพริกผัด ค่ะ พริกน้ำส้ม ครับอ๋อ ขออนุญาตดูอันนี้ถ้าไม่ใช่สูตรทาง
จะปรุงรสแบบนี้ พริกกะปินี่คือ ซอสกะปิ ใช่ค่ะ ซอสกะปิ
การทำซอสกะปิก็จะมีมะนาวนิดนึงค่ะแล้วก็จะมีน้ำตาลนิดนึง
ละลายกับน้ำร้อนนะคะ ค่ะใส่น้ำปลาไปนิดเดียว ครับ จนได้แบบนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นซอสกะปิแบบเวียดนาม แล้ววันนี้เราจะทานแบบไหนกันดี
แบบฮานอยดีไหมคะบีบมะนาวด้วย ฮานอยดีกว่านะฮะมะนาวต้องบีบไหม
มะนาวนะครับผมอ่าบีบมะนาวนะฮะ นี่นะฮะใส่ซอสพริก ใส่ซอสพริกนะคะ
จะได้รสชาติที่อร่อยนะคะแบบเวียดนามแท้นะคะค่ะ ครับผม มาแล้วนะ
ลองเส้นดูก่อนเส้นนี้เออทิ้งไว้นานนี่ไม่มีเละเลยเนอะ
ไม่มีเละค่ะไม่ขึ้นอืดด้วยนะคะค่ะ
จะนุ่มค่ะทานและสัมผัสด้วยความนุ่มของเส้นได้เลยนะคะ
จะไม่แข็งนะคะ จะนุ่มกว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวของเรา อืม ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่เละด้วย อืม คือได้รสสัมผัสนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะอร่อยนะคะพอเราปรุงรสเข้าไปเนี่ย
ถูกปากคนไทยนะ ใส่มะนาวให้มันมีความเปรี้ยวนิดนิด ใช่
ใส่กับพริกมีความเผ็ดหน่อยหน่อย กับความหวานอีกนิดนิดนึงเนี่ย ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็กลมกล่อมพอดีพอดีเลยนะครับผมนี่คือวิธีการทานเฝอ เวียดนามสไตล์ฮานอยแท้ๆครับ
แบบนี้ใช่ค่ะได้รสชาติดั้งเดิมแบบนี้เลยค่ะถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะมาลองทานเนี่ย
มายังไงครับร้านเรือไมอัน ร้านเรือไมอันอยู่ถนนสามเสนนะคะ
อยู่ตรงข้ามวัดเอี่ยมวรนุชค่ะ ครับผม เลขที่ สองสามเจ็ด ค่ะ
สามารถมารับประทานเฝอแท้ๆสไตล์เวียดนามที่นี่ได้นะครับเพราะวันนี้ร้านเลอแพนก็มี ของขวัญเล็กๆน้อยๆให้กับผู้ชมรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
ถ้าตามรอยเล่าเส้นเป็นเรื่องวันนี้มาทานที่ร้านเลอแมนวันนี้จะได้อะไรพิเศษครับ ทางร้านจะให้ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะทุกโต๊ะไหมครับทุกโต๊ะค่ะแต่ต้องมาวันนี้เท่านั้นนะครับผมคุณผู้ชมครับ
หลังจากจบรายการเราก็รีบมาเลยที่เลอไมอันแห่งนี้นะครับผมวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เต๋ามากเลยนะครับ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
คุณผู้ชมท่านใดที่ชมรายการอยู่แล้วอยากลองชิมเมนูเฝอสไตล์ฮานอยแบบคุณน็อตจบรายการแล้วรีบไปที่ร้านเลอไมอันกันเลยนะคะ
ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ นี้เฉพาะแฟนรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์เท่านั้น ช่วงหน้าเรากลับมาเรียนรู้เรื่องราวของเมนูเส้นบ้านเรากันต่อ ที่ร้านผัดไทยนานา
ขอบอกว่าไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงจ้า
แฟนเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์ฟังกันให้ดีค่ะ กุมภาพันธ์นี้เปลี่ยนมาเจอกันทุกวันเสาร์เที่ยงตรง ย้ำว่าทุกวันเสาร์เที่ยงตรง เริ่มวันเสาร์ที่ หก กุมภาพันธ์นี้ รู้แล้วบอกต่อกันเลยนะคะ